คุณผู้ชมครับวินาทีที่สำคัญของครอบครัวแม่ลอยจากจังหวัดนครราชศรีมามาถึงแล้วนะครับ
จะมากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ว้าว

พร้อมครับ จอยพร้อมไหมลูก สู้ไหมลูก ยิ้มหวานๆก่อน จอยยิ้มด้วยนี่นะครับ พร้อมครับ สู้ครับ
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญแม่ลอยมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
ตื่นเต้นไหมแม่ลอย สมาธิดีๆนะครับ คำถามก็เกี่ยวกับเรื่องของในครอบครัวของเรานี่แหละนะครับ ตื่นเต้นค่ะ ค่ะ
มีด้วยกันทั้งหมดห้าเรื่องในห้าเรื่องนี้แม่ลอยถนัดเรื่องไหนแม่ตอบเรื่องนั้นเลย
แล้วก็เก็บเรื่องที่เหลือเอาไว้นะฮะอีกสักเรื่องหนึ่งเดี๋ยวแม่จะต้องเลือกว่าใครจะขึ้นมาต่อแม่
แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้กับเขานะครับลองวิเคราะห์เผื่อไว้ด้วยนะครับพร้อมนะฮะ
พร้อมค่ะ ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ เรื่องที่หนึ่งคั้นกะทิ เรื่องที่สองจังหวัดนครราชสีมาเรื่องที่สามวัดนกออกเรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้าตั๊กกะแตนชนระดาเรื่องแรกที่แม่ลอยจะเลือกคือเรื่องอะไรครับ

เวลาแม่ทำแกงขายนี่ใครเป็นคนขูดมะพร้าวครับ

แล้วใครเป็นคนคันมะพร้าวครับคันกะทิ

ก็เกี่ยวกับเรื่องคันกะทินี่แหละครับ
เป็นอาชีพของแม่นะครับแล้วก็คิดว่าไม่น่าจะยากสำหรับแม่ลอย

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
มะพร้าวกระต่ายขูดมะพร้าวนะฮะ
แล้วก็ที่คันมะพร้าวมีกิโลตาชั่งนะครับ
แล้วก็มีน้ำมีอุปกรณ์ให้เรียบร้อยเลยนะแม่

แล้ววันนี้แม่ต้องการผู้ช่วยไหมครับ
ต้องการค่ะใครดีล่ะแม่น้องมิกกับน้องแม็กซ์
น้องมิกกับน้องแม็กซ์มาเลยลูกขอเชิญครับมาเป็นผู้ช่วยกับคุณแม่นะ

โจทย์และกติกาสำหรับเรื่องนี้นะครับ
โจทย์และกติกาสำหรับข้อนี้ก็คือ
ขูดมะพร้าวจำนวนหกขีด
และนำไปคั้นกะทิให้ได้ปริมาณที่กำหนดภายในเวลาสามนาที
แม่ทำแกงถุงขายค่ะ
วันหนึ่งก็ใช้กะทิสามโล

หนึ่งซี่ผ่านไปแล้วนะฮะโอ้โหขูดมะพร้าวเร็วมากอะซี่ที่สองมาแล้วครับ ระวังมือด้วย
เร็ว
และแมวเลือกแมวเลือกเชื้อ
หนึ่งลูกผ่านไปแล้วนะคะ
หนึ่งลูกผ่านไปแล้วนะครับหนึ่งลูกผ่านไป
แล้วนะฮะ
เร็ว

แม่จ๋าแม่มั่นใจไหมว่าภารกิจนี้เราจะสำเร็จจะผ่าน
มั่นใจค่ะ ค่ะ มั่นใจนะแม่นะ แล้วขอให้เป็นเช่นนั้นนะครับ
ขอให้โชคดีนะครับขอบคุณเด็กน้อยทั้งสองคนด้วยนะครับ
ขอบคุณผู้ช่วยด้วยครับขอบคุณมากครับ
แม่ลอยแม่ยังไม่หมดหน้าที่ครับ
จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เสิร์ชแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้พ่อเสิร์ชครับ

ตอนนี้เรื่องที่เหลือก็คือเรื่องจังหวัดนครราชศรีมา
วัดนกออกบ้านของเราตั๊กกะแตนชนระดา

ขอเชิญพ่อเสิร์ชมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้ววัดนี้ห่างจากบ้านเราไกลไหมครับ
ไม่ไกลครับประมาณครึ่งโลครับ
แล้วไปทำกิจกรรมในวัดอะไรบ้างไหมพ่อ
งานบวชก็ไปครับงานศพไปทุกงานนะครับงานศพ
ที่วัดนี้มีรูปปั้นพระแม่ธรณีบีบมวยผมอยู่ด้วยข้างบ่อน้ำ

นั่นแหละครับมันยังไม่ใช่คำถามพ่อ
แต่คำถามน่ะอยู่ใกล้กับแม่ธรณีบีบมวยผมนี่แหละครับ
เพราะว่าเคยสังเกตไหมฮะว่านอกจากแม่ธรณีบีบมวยผมแล้วเนี่ย
ในบ่อนั้นน่ะยังมีรูปปั้นลุงเคราวขาวคนหนึ่งด้วย
อยู่ข้างแม่ธรณีเลย

สมาธิดีนะเพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
รูปปั้นลุงเคราขาวนี้
ใส่กางเกงสีอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งสีแดง
ตัวเลือกที่สองสีขาว

ตัวเลือกที่สี่สีเขียว
บ่อน้ำอยู่ที่สถานที่จอดรถครับติดโดม

พ่อตอบตัวเลือกไหนครับ
ข้อที่หนึ่งสีแดงครับ
ตัวเลือกที่หนึ่งสีแดงครับ

พ่อจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

น้องมิกแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องมิก
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่อง

จังหวัดนครราชศรีมา

ประจำที่น้องมิกมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ใครเป็นคนที่ดู

บ้านเรา ก็แม่กับพ่อ

ก็ช่วยดูบ้างถ้าเวลาเขาไปธุระ
อย่างเช่นอะไรบ้างที่เวลาคุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่อย่างนี้
ก็ป้อนข้าวอาบน้ำครับ
เวลาน้องม่อนไปหาหมอเนี่ยใครเป็นคนมักจะเป็นคนพาไป

บัตรประจำตัวผู้ป่วยของน้องม่อน

น้องม่อนหรือเด็กชายประสมโชค

เด็กชายประสมโชคบัตรประจำตัวผู้ป่วยนะครับ
คำถามของเรื่องนี้คือ
เลขสองตัวสุดท้ายของบัตรประจำตัวผู้ป่วยของเด็กชายประสมโชคคือ

ปด ปกติอยู่บ้านก็ช่วยแม่ดูน้องครับ
ส่วนบัตรก็ ปกติแม่เป็นคนเก็บครับเก็บในเป๋าตังค์

ขอตอบตัวเลือกที่สามครับสี่แปด

ม สี่แปด มิกจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้พี่มี่ขึ้นมาตอบครับ

จังหวัด นครราชสีมาครับ ขอให้โชคดีนะครับ
บัติของเราแจ้งเกิดเป็นคนจังหวัดอะไรครับ

มี่อยู่โคราชมากี่ปีแล้วครับ

เพราะฉะนั้นพื้นที่ก็เลยมีอำเภอหลายอำเภอมากเลย

ขามทะเลสอ สูงเนิน โนนแดง ประมาณนี้แหละค่ะ
เอาล่ะ ไม่รู้ล่ะเกี่ยวกับจังหวัดโคราชนี่แหละ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
จังหวัดนครราชศรีมามีกี่อำเภอ
ตัวเลือกที่หนึ่ง สามสิบอำเภอ
ตัวเลือกที่สอง สามสิบเอ็ด อำเภอ
ตัวเลือกที่สาม สามสิบสองอำเภอ
ตัวเลือกที่สี่สามสิบสามอำเภอ
จ้าหาข้อมูลมาเยอะมากเลยจ้ะเกี่ยวกับจังหวัดนครราชสีมา
แล้วก็เก่งข้อสอบเยอะมาก เครียดจนนอนไม่หลับเลยจ้ะ
ถ้าพร้อมแล้วน้องมี่เลือกตอบตัวเลือกไหนครับ
ข้อสามจ้ะสามสิบสองอำเภอ
ตัวเลือกที่สาม สามสิบสองอำเภอครับ
ขอให้โชคดีนะครับและขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ

เพราะฉะนั้นครับคุณผู้ชมครับมาร่วมกันเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของแม่ลอยจากจังหวัดนครราชศรีมาด้วยนะครับ
ว่าจะสามารถคว้าทุนไปต่อชีวิตหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่
พิชิตโจทย์ทั้งหมดสี่ข้อได้หรือไม่สักครู่เดียวในเกมต่อชีวิตครับ
ขูดมะพร้าวนะครับจำนวนหกขีดและนำไปคั้นกะทิให้ได้ปริมาณที่กำหนดภายในเวลาสามนาที